ทุกผู้ชมครับเหตุการณ์บนท้องถนนมีอีกกรณีหนึ่งนะครับ
มีผู้ชายคนหนึ่งเขาขี่จักรยานยนต์
เขาบอกว่าถูกลุงที่ขับรถเก่งขับเบียด
เบียดแล้วก็จนต้องจอดรถ
แล้วก็ลงไปวิวาทะกัน

แต่ว่าในคลิปเนี่ยคนเห็นก็กลายเป็นว่ามาต่อว่า

แต่ก่อนหน้านี้ลุงไม่ได้เป็นแบบนั้น
เดี๋ยวลองดูคลิปก่อนนะครับว่าเกิดอะไรขึ้น
เก่งมากป่ะ ฮะ มึงมันโรคจิตเหรอ ไม่ไม่จิตหรอก ฮะ จอดต่อยกู

เลงทำไมอะ นักเลงทำไม ฮะ โอ้โห กูขี่ดีๆ บีบแตรใส่กู เพราะอะไรอะถามเลยดิ โตแล้วนะ แก่แล้ว ไม่นักเลง ไปไปไป ไปไปไป เออ
นี่เป็นคลิปที่คนขี่จักรยานยนต์อะ
เขาเป็นคนถ่ายแล้วเขาก็เอาคลิปไปโพสต์เองนะ

คนก็ตำหนิคนขี่รถจักรยานยนต์ที่เป็นเจ้าของคลิปเจ้าของโพสต์
ใช่คนเห็นคลิปนี้บอกโอ้โหคุณลุงนี่ใจเย็นมาก
ใจเย็นมากไม่ต่อปากต่อคำพยายามที่จะแบบหนี

แต่พอนักข่าวของเราไปคุยด้วยกับคนขี่รถจักรยานยนต์
คนขี่รถจักรยานยนต์บอกว่าก่อนที่จะเป็นคลิปเนี่ย
ลุงคนนี้ไม่ได้เป็นแบบนี้นะมีอาวุธด้วยนะ
เขาบอกนี่สุดท้ายปลายทางแล้วเขาก็เลยอยากจะขออธิบายหน่อย
แต่ว่าที่สุดแล้วเดี๋ยวต้องรอฟังทางฝั่งคุณลุงเขาด้วยนะ
ไม่รู้ว่าลุงที่ขับรถเก่งเขาจะว่ายังไง
แต่ว่าผู้ชายเนี่ยชายหนุ่มที่ขี่จักรยานยนต์เนี่ย
เขาบอกว่าเขาขี่จักรยานยนต์มาตามถนนเส้นตัดใหม่กรุงเทพกรีธา
เลนซ้ายตลอด แล้วได้ยินเสียงบีบแตรมาจากข้างหลัง
ก็เห็นรถเก๋งคันนี้คันในคลิปเนี่ยนะครับ
เบียดใส่รถเขาเขาก็งงว่าเขาไปทำอะไรให้
จากนั้นรถเก่งคันนี้ก็ออกขวาไปเขาก็ขี่ตาม
แล้วก็บีบแตรกลับไปเพื่อจะถามว่าทำไมต้องไปบีบแตร่ใส่เขา
ทั้งทั้งที่เขาอยู่เลนซ้าย แล้วก็ ขับ แซงกันบีบกัน
เบียดกันอยู่อย่างเงี้ยสี่ห้ารอบ พอได้จังหวะรถติด
เขาก็เลยจอดรถแล้วเข้าไปถาม โดยคนที่ขี่จักรยานยนต์
คนถ่ายคลิปเขาอ้างว่า เขาก็เรียกคนขับรถเก่ง
คนขับรถเก๋งเปิดกระจกมานะครับคำแรกที่ถามใส่เขาก็คือถามว่า
คุณเป็นอะไร คนขี่จักรยานยนต์ก็ถามกลับว่า
แล้วพี่นั่นแหละเป็นอะไร เขาก็บอกว่า เขา วิ่งขวา
คนขับรถเก่งเนี่ยหาว่าคนขี่จักรยานยนต์เนี่ยวิ่งขวา
แต่คนขี่จักรยานยนต์เขายืนยันว่าเขาวิ่งซ้ายมาตลอด
ถ้าเขาผิดเนี่ยเขาคงไม่ตามมาเอาเรื่องแบบนี้หรอก
เขาก็ยอมรับสารภาพว่าเขาเอามือไปจับคอเสื้อ
เอามือไปจับคอเสื้อคนขับรถเก๋งเพื่อถามว่าแล้วจะเอายังไง
แล้วคนขับรถเก๋งก็หยิบด้ามเหล็กขึ้นมาทำท่าจะฟาดมาที่หัวของคนขี่จักรยานยนต์
คนขี่จักรยานยนต์บอกว่าเขาก็เลยถอยออกมาแล้วก็เอาโทรศัพท์มือถือขึ้นมาถ่ายคลิป
แล้วลูกของลุงที่ขับรถก็หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาถ่ายคลิปกลับเหมือนกัน
ซึ่งคนขี่จักรยานยนต์บอกว่าตัวเขาเองเขาไม่มีอาวุธ แต่ฝั่งคนขับรถเก่งเนี่ยเขามี
ก็เลยถามว่าวิ่งซ้ายผมผิดเหรอประมาณอย่างนี้เขาก็เลยอ้างว่า
ตอนที่ว่าตามกันแล้วก็เอาอาวุธขึ้นมาเอาด้ามเหล็กขึ้นมาทำท่าจะฟาดที่หัวของเขาเนี่ย ไม่ได้ถ่ายคลิป
แต่ตอนนี้คือถ่ายคลิปเนี่ยตอนคือเคลียร์แล้วไม่ไม่ไม่เชิงเคลียร์ปลายทางแล้ว
แล้วพอลุงเนี่ยเห็นว่าเขาถ่ายคลิปก็เลยแบบนี้ไง ไม่มีอะไร ผมไม่สู้หรอกอะไรหรอกแล้วก็ขับรถไป เปลี่ยนท่าทางเบาลง
พอคนเห็นคลิปนี้ก็เลยกระแสตีกลับมาว่าคุณนั่นแหละไปใจร้อนใส่เขาก่อนหรือเปล่า
เขาก็เลยอยากจะบอกว่าเรื่องราวมันเป็นแบบนี้ วันนี้คุณระวีการแก้ววิจิตรผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีก็เลยติดต่อนะฮะ ค่ะ
เจ้าของโพสต์เจ้าของคลิปเพื่อจะถามให้ชัดว่าเออตกลงมันเป็นอย่างนี้จริงใช่ไหม
นายอนุสรเหลาเรืองครับ เขาบอกว่าในคลิปเนี่ยเป็นนาทีที่เขากับลุงคนนั้นเนี่ยคนขับรถเก่งเนี่ย มันเป็นช่วงท้ายๆแล้ว
ก่อนหน้านี้มันไม่เหมือนในคลิปเลยแถมลุงยังมีอาวุธจะทำร้ายเขาด้วย
คือผมอยากรู้ว่าผมไปทำอะไรให้เขา ก็เลยขี่ตามเขาไปเรื่อยๆ ตอนนี้ไม่มีบีบแต่ไม่มีบีบแต่ไม่มีหักใส่กันแล้วเพราะผมอยู่หลังเขาตลอด
จนมาถึงถนนหลังรามรถติด เขาเปิดกระจกรอผมแล้วผมเห็นแล้วผมก็โอเคได้โอกาสเข้าไปคุย แทรกขวาเข้าไป อ่าเขาก็ถามผมว่ามึงเป็นอะไร
มึงอะมึงอะมึงอะอยู่อย่างเงี้ยพี่แบบมึงอะมึงอะมึงอะเป็นไรมึงเป็นไรผมเอ้า พี่เป็นไรพี่มาพูดอย่างนี้ใส่ผมพี่หักรถใส่ผมเนี่ยคือพี่เป็นอะไร
ผมเอามือล้วงไปเพื่อที่จะหากุญแจเขา เขาจับมือผม คราวนี้เสร็จจับแน่นเลยผมก็จับคอคือผมก็เอามือมาจับคอเสื้อเขาเพื่อที่จะเฮ้ยมึงปล่อยนะอะไรเงี้ยอย่ามาจับอะไรเงี้ยผม ก็จับคอเสื้อเขาไว้ ผมก็เลยถามเอามึงแล้วมึงยังไงสรุปมึงยังไง อันนี้คือผมถามเขา เดี๋ยวมึงเดี๋ยวมึงโดนเดี๋ยวมึงเขาจับมือผมแล้วอีกมือขวาอือฮึ อืมอืม อืม ค่ะ เนี่ย เขาล้วงไปข้างประตู แล้วจับด้ามเหล็กออกมามัน เป็นด้ามแบบว่า ค่ะ อ่า อ่า
ฟาดออกมาเนี่ยมันจะยาว เขาเหวี่ยงออกมาปุ๊บแล้วเขากำลังจะฟาดเลยผมก็ปล่อยเลยทีเนี้ยผมปล่อยเขาเลย เขาพยายามจะฟาดแต่ลูกเขาอะ ลุกขึ้นมาจับ ด้ามด้ามเหล็กไว้ อ่าอันนี้หนุ่มขี่จักรยานยนต์เขาเล่าเหตุการณ์นะ
สังคมออนไลน์เพื่อที่จะให้สังคมเห็นพฤติกรรมของลุงคนนี้
ความเห็นว่าเคยเจอลุงคนนี้ทำพฤติกรรมแบบที่เขาเจอเหมือนกัน เขาก็เลยบอกว่ายืนยันว่าเขาไม่ได้ทำผิด
เขาขี่รถถูกกฎจราจรแต่ว่าถูกลุงอะหา
รื่องก่อนนะครับ เอาเป็นว่าเรื่องนี้ เขา
บอกว่าเขาก็ไม่ได้ต้องการไปแจ้งโครงแจ้งความอะไรทั้งสิ้น
นะแค่อยากจะโพสต์ให้คนระวังตัว

ก็ต้องไปคุยมาว่าตกลงแล้วมันเกิดอะไรขึ้น

หนุ่มขี่จักรยานยนต์ ครับ อะก็ นะคะ

ใช้รถใช้ถนนต้องใจเย็นค่ะ นะคะ